ฟ้อนเล็บเป็นการฟ้อนพื้นเมืองเหนือแต่เดิมฟ้อนกันแต่ในคุ้มหลวงคือในวังของเจ้าเมืองเชียงใหม่เท่านั้น
ฟ้อนเป็นหญิงสาวลูกหลานเจ้านายเชื้อพระวงศ์ฝ่ายในหรือผู้ที่เจ้าหลวงนำมาฝึกหัดเป็นช่างฟ้อนเพื่อใช้แสดงในโอกาสต่างๆ
เช่นแห่ครัวทานงานปอยหลวงงานสมโภชต่างๆหรือต้อนรับบุคคลสำคัญ
สมัยก่อนประชาชนทั่วไปจะมีโอกาสได้ชมก็แต่เฉพาะในงานที่เจ้าหลวงจัดขึ้นเท่านั้น
ต่อมาจึงได้มีช่างฟ้อนของคณะศรัทธาวัดต่างๆและฝึกสอนกันทั่วไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย